อ้าวณเดชน์แล้วก็ต้องพูดถึงคุณยาย่า
ไปเลือกที่ชนบุรีคุณคือที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบหก
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ที่ตำบลหนองปรือเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงนะคะ
เขตเจ็ดค่ะที่จังหวัดชนบุรี
จุดที่สาวยายาไปคือที่โรงเรียนเมืองพัทยาแปด
บรรยากาศเมื่อเช้านะคึกคักมากนะคะ
เพราะว่านอกจากมีประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้ว

เพราะว่าจะได้ใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งเดียวกับคนดัง

ซึ่งสาวยาย่าเนี่ยได้ลำดับที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยคอยอำนวยความสะดวก
มีประชาชนที่เดินทางมาเลือกตั้งก็โอ้โห
พอเห็นสาวยายามาก็สนใจค่ะ
ยืนรอถ่ายรูปกันหน้าครูหา
ทีนี้พอหลังจากที่สาวยายาเข้าไปเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ออกมามาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ยาย่าบอกว่าดีใจที่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็บอกว่าอยากให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ
จะได้เป็นผลดีกับประเทศชาติ

เพราะว่าสาวยายาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายละครต่อค่ะ
เอาฟังเสียงจากสาวยาย่าหน่อยค่ะ อยากเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะคะมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะเลือกในสิ่งที่ คิดว่าจะดีสำหรับประเทศเรานะคะย่าทำหน้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ย่าบอกถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของตัวเองมา

แล้วก็บอกว่าใช้สิทธิ์ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นนะ

และอยากให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ทุกคน
ร่วมกันแสดงพลังโดยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกคนดีเข้าสู่สภากันอย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนตัวเธอเองได้ทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองไทย

หลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปถ่ายละคร

เพราะว่าน้องยายาเนี่ยก็มากับคุณแม่นะครับ